อบจ.
มาถึงช่วงนี้แล้วค่ะทุกคนรอคอยกับช่วงขอแรง
ขอแรงไม่ได้ให้มาฟรีๆนะจ๊ะเราทำสำเร็จเรามีเงินให้ สาม ครับ
เรื่องราวนะครับผมจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตประจำของท้องถิ่นนั้นๆ
ว่าเขาทำอะไรโดดเด่นในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวการแข่งขันของเกี่ยวกับวิถีชุมชน
ที่นี่เขาโด่งดังเรื่องไม้กวาดกวาดลาน

กทมเขามีหรือไม้กวาดนี้เอาไว้กวาดลานน้ำของน้ำขัง

แต่นี้เป็นแบบไหนอย่างไรแบนยังไงอะไรอย่างนี้

กับเกมนี้ที่มีชื่อว่าไม้กวาดรวมใจบ้านไร่วัดขวาง

นี่ดูนี่ครับยังอยู่นะฮะ

บางท่านก็โรยราไปมากแล้วนะครับ
นี่บางท่านก็ไปซะแล้วนะครับ

ไปพักเพราะยืนไม่ไหวแล้วแต่คุณแม่คุณแม่ยังอยู่

เดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันอย่างไรนะครับ
เกมไม้กวาดรวมใจบ้านไร่วัดขวาง

ผู้ใหญ่สี่คนจะต้องช่วยกันขนก้านไม้กวาดไปแยกแล้วใช้ตอกมัด
เพื่อให้ได้ก้านไม้กวาดแปดกรัม
จากนั้นนำไปเรียงไว้บนแท่นให้เรียบร้อย
ด่านที่สองเด็กสี่คนจะต้องนำก้านไม้กวาดทั้งแปดกรัม
เพื่อนำไปแขวนไว้บนราว
ด่านที่สามหยิบแพร่ก้านมะพร้าวที่เสร็จเรียบร้อยแล้วสี่แพร่
วิ่งกระสอบเพื่อส่งต่อไปให้ด่านต่อไป
ด่านที่สี่ผู้ใหญ่สี่คนจะต้องช่วยกันประกอบแพ้ก้ามมะพร้าว
กับด้ามไม้กวาดให้สำเร็จสี่ด้ามแล้วนำไปวางตรงแท่นวาง
ภารกิจนี้มีเวลาเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นครับ

ห้านาทีถ้าพร้อมแล้ว

นานไหม อีกนานไหมกว่าจะมีลมเป่าเนี่ยพระคุณเอ้ย หนึ่งสอง ตลอดเลย

พร้อมแล้ว มาเลย ตอนนี้นะฮะ แยกแยก ไว้
เร็ว เร็วกว่า

นะครับ มัดให้แน่นนะ เดี๋ยวหัวทิ่มฮะ เร็วแม่ เอ้า เชียร์หน่อยแล้ว ไวครับ
เราเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้แขวนเร็วเร็วเร็วเร็ว
วัยรุ่นกำลังดีแล้ว เอาแขวนแขวน ไป เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว จับไปจับไปจับไปจับไปเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เร็วไป แล้วไปแล้วไป แล้วไป แล้วไปแล้ว เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วกว่านี้ กระโดดแล้ว เร็ววางเลย เอาอีกอันหนึ่งอะอีกอันหนึ่งอะ แม่เร็
วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว เร็ว ระวังตะปู นะแม่ระวังลวดระวังลวดแม่ จะได้หรือไม่ลุ้นกันขอดูเวลาหน่อยผ่านไป สองนาทีกว่าสามนาทีแล้ว ไว้แม่ใส่ให้ดีตอกตะปูให้ได้ เร็ว

ลาเดินอยู่นะฮะ ถ้าได้แล้วไปวางเรียงเลยครับ วางเรียงเลย โอเค เรียบร้อย ตรวจตาดูความเรียบร้อยครับท่าน
ส่งหมี่เซียนนาสือ อ๋อมาจากจีนโอ้ท่านอุตส่าห์มาเองเลย

เสียกือเนี่ยจ๋าเยอะเสือ แปลว่า ต้องระวัง แปลว่าอะไรครับท่านครับ

มือ เอาได้ได้ได้ อ๋อ ไอหมาซิ่งอะไรนี่นะ

อยู่นะครับผมตอนนี้มีเศษ
เท่าไหร่ บอกเศษก่อนละกัน

ตกใจกว่าหนูอีกเหรอ ใช่ไอ้บ้า อะบอกเศษก่อน สามสิบสี่ วินาที เศษมีอยู่

วินาทีไม่ได้ สามหมื่น ต้องได้ต่ำกว่านั้นนะครับ เท่าไหร่ เวลาที่ได้
สามหรือสี่ เวลาที่ได้คือสองนาทีสามสิบสี่วินาที ภารกิจเราสำเร็จนะคะ
รายการอบจมหาสนุกและไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง

ไม่กวาดนี่แหละตื่นเต้นกว่า อ้าว
การอยู่กับผู้ใหญ่รู้สึกชินชา

ความร่วมมือนี่มันช่วยได้ทุกอย่างจริง

เอาเรื่องราวดีๆมี มากมาย นะครับ แบบ นี้
ในจังหวัดพิษณุโลกนะครับผม
จังหวัดอื่นเนี่ยถ้ามีดีก็อย่ายอมแพ้นะคะ

วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านประหลัดอบจของเราด้วยนะครับผม

ท่านปลัดอาคมครับอ่าขอ

แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับพวกเรานะครับ
พี่น้องชาวพิศนุโลก
เย้
และขอขอบคุณคนนี้ถ้าไม่ได้คนนี้นะ

อ่าคุณบอลเชิญยิ้มค่ะ

ก็ต้องขอบคุณ อีซูซู ดีแม็กซ์

สามารถติดตามรายการอบจมหาสนุก
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มาแล้ว
จ้ากิจกรรมประจำสัปดาห์กับของที่ระลึกจากรายการ

ในเฟซบุ๊คอบจมหาสนุกว่า

ในช่วงขอชิมคือเมนูอะไร

หรือสองยำกระถิ่น
ประกาศรายชื่อผู้ที่ตอบคำถามถูกต้อง

ทางเฟซบุ๊คอบจมหาสนุกในวันศุกร์ถัดไป
หลังจากรายการออกอากาศนะครับ

ร้อง
ย